ทุกผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูเหตุการณ์นี้นะครับ
เราตามเจอแล้วนะครับคนขับรถนะแล้วก็พ่อของเด็กด้วย
แต่ท่านผู้ชมช่วยดูหน่อยนะครับว่าคิดว่าคนขับรถเนี่ยเขาเห็นเด็กไหม
อืมอ่าเด็กที่นั่งอยู่กลางถนนตรงเนี้ยเล่นกับเพื่อนอยู่แล้วไปนั่งอยู่ตรงเนี้ย
เลี้ยวขวามาทับเด็กไปเลยฮะค่ะก็เหมือนกับหยุดนิดนึงใช่
แต่ไม่ได้จอดลงมานะแล้วก็ขับไปต่อไปต่ออะคนขับรถเขาบอกว่าเขาไม่เห็นว่ามีเด็กนั่งอยู่กลางถนน
แต่คนแถวนั้นบอกว่าไม่เห็นได้ยังไง แล้วก็ตอนคุณทับเนี่ย
คุณก็หยุดแป๊บนึงแล้วแต่เหมือนคุณตั้งใจจะไม่ลงมาดูหรือเปล่า
เขาบอกเขามองแต่ทางด้านซ้ายว่าจะมีรถมาหรือเปล่ามันเป็นซอยลัดอะไรอย่างนี้นะครับ
อ่าก็เลยไม่ได้เห็นทางขวาว่ามีเด็กเนี่ยนั่งเล่นอยู่กลางถนนคือเด็ก
น้องเขาอายุแค่สองขวบหกเดือนนะฮะเล่นอยู่กับเพื่อน
พี่แถวซอยไม่รู้ยังไงล่ะไปนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ
คืออีกมุมหนึ่งคนเขาก็ถามถึงผู้ปกครองเหมือนกันนะ
บอกว่าเออแล้วทำไมปล่อยลูกปล่อยหลาน
มานั่งอยู่กลางถนนแบบนี้อ่าวันนี้เราเจอทั้งสองฝั่งนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ในคลิปอย่างที่ท่านเห็นนะครับ
พอถูกรถเก๋งคันนี้ทับไปแล้วรถจอดหยุดนิ่งครู่นึง
แล้วก็ขับออกไปพร้อมกับหนูน้อยที่เป็นเด็กหญิงวัยสองขวบครึ่งเนี่ย
ก็คลานออกมาทางท้ายรถ โชคดีเหลือเกิน
ที่ตัวถังรถหรือว่าล้อรถไม่ไปทับเด็กในจุดสำคัญ
แต่เด็กบาดเจ็บนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ซอยสิริกุลวัฒนา
ซึ่งอยู่ในซอยจรรย์สนิทวงสามคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป
คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะไปหมดนะครับทั้งเรื่องของผู้ปกครองปล่อยเด็กไม่ดูแล
เรื่องของคนขับรถ ที่ขับเขาแล้วทับเขาแล้วก็หนีไม่ลงมาช่วยเหลือดูแล
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี เราก็เลยสอบถามเรื่องนี้ไปนะครับ
เอาจากคุณพ่อของน้องก่อนนี่ครับท่านผู้ชมครับคุณระวีการแก้ววิจิตรไปเจอมา
คุณพ่อของน้องที่ถูกรถทับชื่อนายชุติเดชนะฮะ พ่อบอกว่าลูกสาวตอนนี้ยังรักษาอาการบาดเจ็บอยู่นะครับ
บาดเจ็บคือขาซ้ายหักนะตอนนี้กระดูกผิดรูป แขนซ้ายก็ต้องใส่เฝือก
หมอบอกว่าคงต้องใส่เฝือกอีกระยะหนึ่ง นายชุติเดชบอกว่าทุกๆเย็นในซอยนี้เด็กๆจะออกมาวิ่งเล่นกันตามปกติ
เพราะซอยนี้ถนนที่ท่านเห็นในคลิปเนี่ยในกล้องวงจรปิดเนี่ยเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล
คนที่ขับรถผ่านไปมาเขาจะเป็นขาประจำ ค่ะ
เขาจะรู้กันดีว่าซอยนี้มีเด็กเยอะเด็กจะมาวิ่งเล่นกัน
ตอนเกิดเหตุลูกสาวที่วิ่งเล่นกับ พี่ๆเพื่อนเด็กคนอื่นเนี่ย
กินปีโป้ แล้วทีนี้ทำปีโป้ตกอ่าไอเยลลี่อะ ค่ะ
ก็เลยก้มลงไปเก็บ ไม่ใช่ว่าพ่อแม่ไปทิ้งให้ลูกนั่งเล่นอยู่กลางถนน
พอก้มลงไปเก็บปีโป้แล้วรถก็มาอย่างที่ท่านเห็นแล้วก็ถูกทับ
คุณพ่อของน้องบอกว่า ตอนแรกยอมรับว่าเครียดมาก
เพราะหลังเกิดเหตุตามหาตัวคนขับรถไม่เจอนะครับ
แต่ตอนนี้คนขับรถเก่งคันนี้ติดต่อมาแล้ว
โดยเขาบอกว่าเขามองไม่เห็นว่ามีเด็กนั่งอยู่
แต่พ่อบอกว่าในกล้องวงจรปิดมันชัดนะ มันชัดว่าหลังจากขับรถทับเด็กแล้ว
ชะลอรถ เหมือนต้องรู้สึกว่าเหยียบอะไรบางอย่าง
แต่ทำไมไม่หยุดรถแล้วลงมาดูกลับขับหนีไปเลย
จริงแล้วตรงนั้นน่ะมันเป็นที่ส่วนบุคคลใช่ไหมใช่ไหมคุณไม่คุณรถนอกคุณไม่น่าเข้ามาเพราะรถในเขาจะรู้อยู่แล้วว่าเขาจะมาเสร็จปุ๊บเขาจะต้องบีบแกก่อนคุณจะเลี้ยวซ้ายคุณก็ต้องดูอยู่แล้วไม่ใช่คุณจะบอกว่าผมไม่เห็นมันไม่ใช่ใช่ไหมคุณต้องรู้คุณขับรถคุณสอบใบขับขี่มาได้ไง
คุณเลี้ยวคุณจะเลี้ยวคุณเปิดไฟเลี้ยวคุณไม่มองกันเหรอ
ปุ๊บเลยเหรอมันเป็นไปไม่ได้ผมก็ขับรถเป็นใช่ไหม
มันไม่ใช่และการชนเนี่ยเขาชนครั้งแรกเขาไม่ลง

มีจอดอยู่คุณจอดทำไมคุณรู้คุณถอนคุณอะไรไม่ลง
แต่เขาบอกว่าเขาหลบเขาหลบแบบกำแพงอะ
ซึ่งมันคนขับรถมันไม่ใช่หรอกคุณหักตีโค้งคุณรู้อยู่แล้วคนไม่พ้น
ใช่ไหมคุณติคงก็ต้องรู้คนหรือเปล่าใช่ไหม
แล้วชนถ้าเกิดว่าพอเขาไปเขาไปรอบสองขึ้นมา
มันถึงจะกระดุ้งเห็นไหมล้อมันจะกระดุ้งคือทับขา
ถ้าเกิดเป็นหัวล่ะ ใช่ไหมแล้วเด็กมันถือว่าเหมือนบุญคุณพระช่วยใช่ไหมครับ
รอดออกมาได้เด็กมันก็เหมือนก็หนีตายเห็นทางสว่างก็
ปุ๊บมาเห็นมาก็ร้องแต่ขาก็ลากออกมาขามันหักอะ
ใช่ไหมถ้าเป็นลูกเขาว่าไงคุณมีรถคุณออกรถคุณประกัน
คุณมีรถคุณก็ต้องมีปัญญาสูงแต่คุณคุณชนคุณต้องรับผิดชอบ
ถูกไหมครับคุณจะบอกอ้างนู่นอ้างนี่มันไม่ได้
อ่าท่านผู้ชมถ้าดูจากภาพตรงนี้แล้วคิดว่าเห็นหรือไม่เห็น
ที่ท่านมองไปนะครับแต่ว่าคนขับรถเขาบอกว่าอย่างนี้
คุณระวีการก็ตามเจอนะฮะคนขับรถเก่งที่ทับเด็กชื่อนายประหยัด
เทียนอ่อนนะฮะประหยัดนะฮะไม่ใช่ประหยัดนะประหยัดนะ
เทียนอ่อนอายุสี่สิบเก้าปีนะครับเขาบอกว่าวันที่เกิดเหตุ
เขาไม่เห็นเด็กจริงจริงนะครับเพราะว่ารถของเขาอะมันต่ำค่ะ
วันเกิดเหตุเขาก็ไม่ได้ขับเร็วด้วยขับมาคนเดียวตามเส้นทางปกติ
เบรกชะลอตอนนั้นคือกำลังวนหาที่จอดรถเพราะว่าบ้านพักเขาอยู่ในซอยนะ
ขณะนั้นใกล้มืดก็เปิดไฟหรี่กำลังเลี้ยวขวาออกจากแยกสุริกุลวัฒนา
ก็มองรถฝั่งซ้ายไม่ได้มองทางฝั่งขวาว่ามีเด็กเนี่ยวิ่งเล่นหรือว่าอยู่แถวนั้นหรือเปล่า
คือเห็นรถเลี้ยวขวาแต่เขาบอกเขามองซ้ายไงค่ะ
เพราะว่ามันก็ตามธรรมชาติใช่ไหมดูรถซ้าย
แล้วนายประหยักบอกว่าตอนนั้นรู้สึกเหมือนกับรถทับอะไรบางอย่าง
เขาก็เหยียบเบรกนะ แต่คิดว่าท้องรถไปโดนลูกระนาด
ก็เลยชะลอรถแล้วไม่ได้จอดลงมาดูยืนยันว่าไม่ได้ขับหนี
แต่ไม่รู้ว่าขับรถทับเด็กเพราะก็ไม่ได้หันไปมองกระจกหลังด้วยนะครับ
แล้วกระจกเขาก็ติดฟิล์มมืดด้วยก็เลยไม่เห็น
มารู้เรื่องจากคลิปในโลกออนไลน์ที่เขาแชร์กันนะครับ
ก็เลยพยายามหาเบอร์โทรของผู้ปกครองของเด็กแล้วก็โทรไปแสดงความรับผิดชอบ
ว่าเขาจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลตามพรบรถที่เขาไปเบิกค่ารักษาพยาบาล
ให้กับครอบครัวเด็กนะเพราะว่ารถของเขาไม่มีประกันนะครับ
แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็ จะรับผิดชอบเท่าที่จะรับผิดชอบไหวก็แล้วกัน
เพราะตัวเขาเองก็ไม่ได้มีฐานะอะไรนะครับแล้วก็ขอให้ชาวโซเชียล
วิพากษ์วิจารณ์เขาด้วยเพราะว่าเขาออกมาแสดงความรับผิดชอบแล้ว
แต่ว่าตรงตรงหัวมุมตรงนั้นอะมองคือมองไม่เห็นจริงครับ ก็คือแบบไม่ได้ตั้งใจชนหรือว่าชนแล้วหนีอะคือไม่ไม่ไม่รู้เรื่องจริงอะครับ
ก็คือตอนที่ผมขับออกขับมาใช่ไหมครับก็คือมันมีเสียง
ผมเปิดเพลงฟังอยู่ในรถมันมันไม่ได้ยินอะไรอะไรข้างนอก
แล้วตอนนั้นคุณพี่รู้สึกไหมคะว่าเหมือนเราทับอะไรบางอย่าง
ไม่ไม่รู้สึกอะไรเลยครับผมเพราะว่ามันมันก็ไปธรรมดาของรถวิ่งแบบ
ที่มันเจอต่างระดับตรงนั้นมันจะเป็นแบบทางโค้ง ตรงแยก
แล้วก็มันจะเป็นคล้ายเป็นหลุมเป็นบ่อตรงนั้นด้วยครับ
ก็อยากจะขอโทษพ่อกับ พ่อน้องเขาแล้วก็แม่น้องเขาว่าผมไม่ได้ตั้งใจจริง
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบถนนในจุดเกิดเหตุนะคะ
ก็ไปเจอกับชาวบ้านที่เขาไปช่วยเด็กพอดีในวันที่เกิดเหตุน่ะ
เขาก็ยืนยันว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะที่คนขับจะไม่เห็น
เพราะคนขับทำท่าเหมือนจะจอดรถแต่ไม่จอด
ได้ยินเสียงดังป๊อกเอ๊ะรถมันเหยียบอะไรสักอย่างหรือว่ารถมันเลี้ยวพอดีได้ยินเสียงแบบดังเหมือน
พอดีสักพักก็เสียงน้องเขาร้องวีดเลยแหละ
เลยบอกคุยกับแฟนบอกรถเหยียบเด็กแล้ว

ลังเลอยู่นั่นแหละมันจะไปก็ไม่ไปมันก็จอดอยู่
ตอนวิ่งออกไปอุ้มน้องแบบพี่ก็เลยบอกพอเขาขยับไปนู่นหน่อยหน่อย
ถึงรถพลิกอัพที่จอดข้างหน้าเห็นป่ะตรงนั้นประมาณนั้น
พี่ก็เลยบอกเด็กดูทะเบียนไว้ดูทะเบียนไว้
นั่นแหละพอได้ยินคำนี้แหละเขาก็ขับไปเลย
และตอนที่เขาเหยียบน้องจนดังน้องร้องกัน
เขาต้องดูสิต้องลงมาดูเออเป็นยังไงมั่งอะไรต้องมาถาม
นี่อะไรเขาจอดอยู่ตั้งนานเหมือนกันแต่ก็ไม่ลงมาดูเลยไม่เปิดประตูมา
พี่คิดว่าเขาเห็นนะเขาคงจะมองเห็นอยู่แล้วแหละกระจก
ก็ต้องเห็นเพราะพี่อุ้มยืนอยู่มองตั้งนานพี่ก็มองดูรถเขานะ
และเพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนนะคะทีมข่าวของเราก็เลยลองดูเลย ลองขับรถดูเนี่ยค่ะ ไป ครับอ่า
ตามเส้นทางที่รถเก๋งซีวิกสีขาวขับไปแล้วก็ไปขับทับเด็กอะนะ เนี่ยหัว โค้งตรงนี้นะคะก็ลองเปรียบเทียบระดับสายตาของคนขับที่อยู่ในรถนะ ตรงนี้ใช่ไหม ฮะ
จะเห็นว่าถ้ารถวิ่งหยุดรถมองซ้ายมองขวา
ก็จะเห็นว่ามันมีสิ่งกีดขวางอยู่คือคือมันมองเห็นอะเอางี้ดีกว่าเนี่ย
ลองดูสิคุณภาคภูมิว่าเห็นไหม อันนี้ เดี๋ยวจะถึงแยกข้างหน้านะ
คือระดับสายตาของคนขับเลยนะคะเราให้กล้องอยู่ระดับตรงนั้นเลยอะ
ก็หยุดนิดนึงตรงนี้ปุ๊บโค้งตรงอย่างเงี้ย
ถ้าเราต้องเลี้ยวเราก็ต้องมองซ้ายมองขวา

แล้วเขาบอกว่าเขามองแต่ซ้ายเขาไม่ได้มองขวา
แต่ พอเราเลี้ยวขวาเข้าใจว่ามันต้องมองซ้ายอยู่แล้วแต่ก็ต้องมองขวาด้วยไหมล่ะ

ขวามาแล้วก็ต้องมองนะแล้วถ้าเกิดมองไปตรงพื้นเห็นไหม
มันเห็นนะ นะคะทีมข่าวของเราบอกว่า
ก็เขาเห็นอะแต่ก็ไม่รู้คนขับรถเก่งซีวิกสีขาวคันนี้เขาจะบอกว่าไม่เห็นนะนะครับ
ทีนี้ค่ะตำรวจสอนอท่าพระก็ลงพื้นที่ตรวจสอบในจุดเกิดเหตุนะคะ
สอบปากคำพยานแวดล้อมเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็รอให้คุณหมอระบุอาการบาดเจ็บของเด็กให้ชัดเจน
เพื่อนำไปเป็นหลักฐานทางคดีว่าเด็กบาดเจ็บสาหัสขนาดไหนนะคะ
เพราะถ้าสาหัสข้อหามันก็จะหนักขึ้นนะคะ
ก็ต้องดูว่าเข้าข่ายประมาทจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บเนี่ยบาดเจ็บมากขนาดไหน

แต่ก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคนแล้วครับ
ถนนหนทางกับเด็กเนี่ยอันนี้ต้องระวังที่สุดเลย